นาฬิกายี่สิบสี่นาทีเรื่องผัวผัวเมียเมียมาอีกแล้ว
แต่ลืมลืมเรื่องเก่าเอาไว้นะอันนี้เป็นเรื่องใหม่ที่อุดรธานี
เรื่องนี้มีสองม้วนครับนะฮะมีสองม้วนเราก็ต้องดูไล่ทีละม้วน
เพราะว่าต้นเรื่องก็คือเมียเนี่ยมาแจ้งความบอกผัวไล่ออกจากบ้าน
แต่ว่านะครับมาดูม้วนแรกก่อนดูม้วนแรกก่อนที่บอกว่าผัวไล่ออกจากบ้านก่อน
ม้วนแรกเนี่ยนะครับนางน้อยนามสมมุติอายุสี่สิบสามปีชาวบ้านอำเภอหนองหานอุดรธานี
ไปแจ้งความบอกว่าถูกนายใหญ่นามสมมุติอายุ สี่สิบห้า ปีเป็นสามีเนี่ยไล่ออกจากบ้าน
ถูกกล่าวหาเธอถูกกล่าวหาว่านอกใจถ้าไม่ออกไปจะฆ่าเสียให้ตายนะฮะ
เธอจึงหนีออกมาครับแล้วก็ไปอยู่กับเพื่อน
กับสิบเจ็ดปีโตหมดแล้วนะฮะ
ทำงานเก็บเงินก่อร่างสร้างตัวมาด้วยกันจนซื้อบ้านพร้อมที่ดินได้หนึ่งหลังที่หนองหานที่ผ่านมาครอบครัวก็มีความสุขดี
อันนี้ช่วงแรกของม้วนแรก

เพิ่งจะมาต้นปีนี้แหละสามีเปลี่ยนไป

หึงหวงระแวงอะไรก็ไม่รู้ดุด่าเธอว่าแอบคุยกับผู้ชายทางโทรศัพท์

ทั้งที่จริงแล้วเธอคุยกับเพื่อนกับญาติพี่น้อง
หนักเข้าหนักเข้ามาหาว่าฉันเนี่ยคบชู้สู่ชายไล่ฉันออกจากบ้าน
แล้วก็ยังขู่ด้วยว่าจะฆ่าทิ้งเธอเลยต้องเก็บเสื้อผ้าให้ลูกชายมาส่งที่บ้านเพื่อน
ต่อมาเนี่ยนะยังไม่จบนะ ม้วนแรกยังไม่จบ
ต่อมามีผู้หวังดีส่งรูปสามีกับผู้หญิงอื่นมาหลายรูปเลยคุณผู้ชม
จะเห็นใจฉันได้หรือยังเนี่ย พอรู้ว่าสามีนอกใจไปมีหญิงอื่น
ก็เลยหาเรื่องไล่ฉันเนี่ยนะ เธอก็เลยเอารูปไปถามสามีว่า
คนนี้เป็นใคร เธอจะเลือกใคร สามีตอบว่ายังไงฮะ
เลือกคนใหม่ โอ้โหเธอขึ้นขึ้นเลย ขึ้นแต่ขึ้นยังไงไม่รู้
สามีขอหย่านะฮะขอหย่าขอหย่ากับสามีแต่สามีไม่ยอมหย่า
ขออภัย นะฮะ บอกว่าผู้หญิงคนใหม่เนี่ยโพสต์มาเยาะเย้ยเธอด้วย
บอกสามีไม่เลือกเธอเธอเจ็บใจมากครับคุณผู้ชมครับ
เพราะว่าเธอเป็นเมียแต่งฉันมีทะเบียนสมรสนะฮะ
แต่พอทีมข่าวไปคุยกับนางแดงนางแดงเป็นใครแนง
นางแดงเนี่ยเป็นแม่ของนายใหญ่ ดูม้วนที่สองครับ
นางแดงเล่าบอกว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับลูกชายคือนายใหญ่เนี่ยนะ
ไปทำงานที่ประเทศเกาหลีใต้สามปีส่งเงินมาให้เมียเดือนละ สามสี่หมื่นบาท
ส่วนนางน้อยเนี่ยไปเป็นแม่บ้านที่โรงงานไฟฟ้าแห่งหนึ่งในจังหวัดอุดรธานี
แต่เงินที่ส่งมาเนี่ย ไม่เหลือ ผัวก็ไม่เคยตอบว่านางน้อยคนเป็นแม่เล่าแบบนั้นเออคนเป็น
เล่าแบบนั้นนะแล้วเล่าต่อบอกว่านางน้อยเนี่ยก็ย้ายไปทำงานที่ฉะเชิงเซาส่วนนายใหญ่ก็ทำงานที่โรงงานน้ำตาลที่อุดรธานีนี่แหละ
ให้เมียกลับมาบ้านก็ไม่ยอมกลับเห็นผิดสังเกต สืบรู้ว่าเมียปันใจให้ชายอื่นนี่คือเนื้อเรื่องของม้วนที่สองครับ
พอโรงงานย้ายฐานการผลิตไปเมียคราวนี้ต้องกลับมาอยู่บ้านแหละ
ผัวเห็นเมียเล่นเฟสติดต่อกับผู้ชายคนอื่นก็ร้องไห้มาบอกพ่อมาบอกแม่แล้วมาบอกญาติทางเมียนะฮะ
ขอร้องให้เลิกยุ่งกับผู้ชายคนอื่นได้ไหม แต่แม่ของผู้ชายเล่าบอกว่าเมียไม่สนใจครับ
ชอบไปเที่ยวกับเพื่อนดื่มเบียร์สังสรรค์ ไม่สนใจลูกผัวแล้วงานบ้านงานเรือนไม่เอา
อันนี้แม่ผู้ชายเล่านะ เมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาเมียเนี่ยไปเกี่ยวข้าวกับเพื่อน
แล้วก็เล่าให้เพื่อนฟังว่าคิดถึงชายชู้นะครับจะหนีตามกันไปทำให้ผัวเสียใจมากครับคุณผู้ชมครับ
และเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาผัวจับได้ว่าเมียแชทคุยกับผู้ชายอื่นจึงมีปากเสียงทะเลาะกัน
เมียจึงหนีออกจากบ้านไปอยู่กับเพื่อนที่เป็นช่างเสริมสวยลูกผัวไปตามก็ไม่กลับ นะฮะ
ผู้ชายเปิดใจคบคนใหม่ ผู้หญิงคนใหม่เป็นแม่ม่ายอายุประมาณสัก สี่สิบถึงห้าสิบ ปี ก็มาหาแนะนำให้พ่อแม่รู้จัก
แต่มีคนไม่หวังดีส่งรูปไปให้เมียดูเมียที่แยกกันไปนะนะฮะคราวนี้เมียมาง้อผัวครับคุณผู้ชมฮะ
ทั้งหมดนี้ผมอ่านตามบทเลยนะ นะฮะแต่ผัวไม่ยอมคืนดีด้วยแล้วเมียก็ไปแจ้งว่าผัวขู่ฆ่าไล่ออกจากบ้านบ้างแล้วก็มีหญิงอื่นด้วย
ที่ผ่านมาเขาตั้งใจทำงานเพื่อเลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย
บรรยากาศการเจรจาเถียงกันไปเถียงกันมามีอารมณ์ด้วยแหละครับ
คุณผู้ชมครับแต่ผู้ใหญ่บ้านในฐานะคนกลาง
ก็พยายามไกล่เกลี่ยให้ทั้งสองคนสงบสติอารมณ์คุยกันด้วยเหตุที่ด้วยผล
ตอนจบของหนังเรื่องนี้ที่มีสองม้วนนะฮะ
ทั้งสองฝ่ายยืนยันว่าจะอย่าขาดจากกันครับ
ซึ่งผู้ใหญ่บ้านก็จะเป็นพยาน ไปอำเภอไปเป็นพยานให้ที่จะหย่ากัน